เรื่องนี้ ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เจ้าตัวที่เจอเหตุการณ์นี้เขาเป็นแม่ค้าขายกาแฟ
ไม่สบายใจเลยค่ะเพราะว่าจู่นะได้รับหมายสารมา
แล้วบอกว่าเธอโดนคดีเกี่ยวกับเช็คเด้งเฮ้ยเช็คเด้งอะไรอะ
เช็คสักใบฉันก็ไม่เคยมีไปกู้หนี้นอกระบบมาก็ไม่เคยนะ
แล้วจู่ฉันมาโดนหมายสารแบบนี้ตกใจสิคะ
ทำอะไรต่อไม่ถูกเลยแล้วเนี่ยก็เลยเอาเอกสารทั้งหมดเลยนะ
มาให้กับนักข่าวดูแล้วก็มายื่นเรื่องกับนักข่าว
บอกว่านักข่าวช่วยหน่อยเถอะมันคือเรื่องร้องเรียนเลยล่ะค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ที่ตำบลบ้านยางที่ลำปลายมาตรของบุรีรำนะคะ
บอกว่าโดนละโดนมิจฉาชีพคนที่เอาเอกสารทั้งหมดมา
มายื่นให้เนี่ยนะคะก็คือนางสาววันเพ็ญอายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
เอาหนังสือสัญญาเงินกู้ที่ถูกส่ง มานะมีหมายสารตลิ่งชันครับ
เอาให้ดูด้วยแล้วก็เล่าให้ฟังคุณผู้ชมเรื่องนี้ต้องค่อยฟังนิดนึงนะคะ
เขาบอกว่าย้อนไปเมื่อสี่มีนาที่ผ่านมาช่วงต้นเดือนเนี่ยนะมีหมายสารอาญาตลิ่งชันเนี่ยมาปิดหน้าบ้านเลย
เป็นคดีดำเอาก็ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภานะคะแล้วคนที่ฟ้องเนี่ย
ก็คือเป็นโจทย์โจทย์คือนายสุรศักดิ์ค่ะ ผู้แจ้งกับพวกรวมหกคนเป็นจำเลย
ในหกคนเนี่ยมีตัวของคุณวันเพ็ญรวมอยู่ด้วยโดนเรื่องอะไรอะ
เรื่องเกี่ยวกับความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คแล้วหมายสารระบุด้วยนะ
ว่าให้คุณวันเพ็ญไปพบไปที่ศาลวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนี้
คุณวันเพ็ญเห็นหมายสารแล้วตกใจฉันไม่เคยมีเช็คเลยอะ
ฉันไม่เคยกู้เงินนอกระบบมาด้วยอะแต่มานั่งนึกมานั่งทบทวนอีกทีนึง
ตอนที่เล่าให้นักข่าวฟังอ๋อ เมื่อสี่ปีก่อนนะนักข่าวนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกี่ยวไหมอะเพราะว่ามีคนรู้จักคนนึงเนี่ย
เขาพาทนายมา อ้างนะคนนั้นเขาอ้างว่าเป็นทนาย อ่าฮะ
สองคนนี้ก็มาหามาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะคุยให้นะ
กับทางธนาคารอะเพราะว่าตัวคุณวันเพ็ญอะ
เคยไปปรึกษาคนที่รู้จักบอกว่าเอาตังค์ไปใช้หนี้กับธนาคาร
ใช้มาต้องเยอะแล้วอะต้นไม่เห็นลดลงเลยตอนนั้นเนี่ยนะ
คนรู้จักกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นทนายที่มา หาบอกว่า ครับ
ไม่ต้องกลัวเลยวันเพ็ญเดี๋ยวช่วยวิ่งคดีได้หมดเลย
เนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะไปร้องสคบได้เลยรู้เปล่า
เพราะมันเรียกค่าเสียหายกับธนาคารได้ธนาคารไม่ยอมตัดเงินต้น
เผลอนะได้ตังค์มานะเป็นแสนเลย
แล้วถ้าเกิดว่าได้ตังค์มาจริงขอเป็นค่าดำเนินการหน่อยได้ไหม
แต่เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวช่วยให้ พี่วันเพ็ญเห็นแบบนี้ก็สนใจสิคะ
เพราะว่ามีคนยื่นมือมาช่วยแบบนี้ต้องเอาอะไรบ้างอะ
ต้องเอาเอกสารต้องเอาอะไรบ้างอ๋อเอาสำเนาทะเบียนบ้านมา
เอาสำเนาบัตรประชาชนมาเอาสัญญาเงินกู้ของธนาคารมา
พี่วันเพ็ญก็เตรียมทุกอย่างเลยนะให้กับคนรู้จัก
แล้วก็คนที่อ้างตัวว่าเป็นทนายหลังจากนั้นน่ะเฮ้ย
มันไม่เห็นจะได้ผลอะไรเลยอะไหนบอกว่าจะได้ตังค์
เผลอจะได้แสนนึงจะไปฟ้องสคบไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า
พี่วันเพ็ญก็เลยตัดสินใจว่าขอเอกสารคืนได้ไหม
พวกสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสัญญาเงินกู้เนี่ย
ขอมาไม่ได้คืน แล้วเรื่องมันเงียบครับ
ทีนี้ค่ะพี่วันเพ็ญเขาก็เลยแบบ
ไม่รู้ว่ามันจะมีเรื่องราวแบบนี้จนกระทั่งวันที่สี่เนี่ย ใช่คือไม่ได้สนใจแล้วเอกสารที่เขาเอาไปเออไม่คืนก็ไม่เป็นไรไม่ได้คืนก็ไม่เป็น
เขาคงไม่เอาไปทำอะไรแต่ปรากฏอยู่ดีๆมีหมายสารมาปิด
หน้าบ้าน หมายสารเกี่ยวอะไรคุณเออพี่วันเพ็ญเนี่ยเล่าให้ฟังแบบนี้จากการตรวจสอบในหมายสารนะ หมายสารระบุไว้อืม
ว่าวันเพ็ญกับพวกรวมหกคนซึ่งอยู่ในหลายจังหวัดนะ
มีทั้งกรุงเทพภาคใต้ภาคอีสานนะกู้เงินทั้งหมดรวมสองล้านบาท ค่ะ
ตอนนี้สามารถติดต่อผู้ถูกฟ้องได้คนเดียวก็คือวันเพ็ญ ค่ะ
ทีนี้ครับก็เลยงงว่าเอ้าไปกู้ตอนไหน
คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเมื่อสี่ปีก่อนไหมล่ะ

ใช่คือฝั่งนั้นเขาไปซื้อสมุดเช็ค
เขาไปกู้เงินนอกระบบมาหรือเปล่า
แล้วเนี่ยมันเราต้องทำยังไงต่อดี
ฟังพี่วันเพ็ญไหมพี่วันเพ็ญเขากลัวขนาดไหนค่ะ ครับ
เป็นหมายสารมาติดที่บ้านโดยที่
หาว่าเราไปกู้เงินสองล้าน
แล้วก็ชำระเป็นเช็คเหมือนเช็คเด้งเช็คปลอมอะ
แล้วเขาก็แจ้งแจ้งความกลับมาหาเราว่า

โดยที่หกคนเราก็ไม่รู้จักกัน
อยู่ส่วนมากก็เขาก็อยู่ภาคใต้กันอยู่
ยังไงต่อล่ะพี่วันเพ็ญพี่วันเพ็ญบอกพี่ยังยืนยันนะพี่ไม่มีเช็คสักใบหนึ่งพี่ไม่เคยกู้เงินนอกระบบมาเลยถ้ามันเป็นแบบ

ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย